กรชาวอีสานเขาก็จะทำพิธีคือเขาจะเอาของเนี่ยไปไหว้ไปถวายให้กับผีตาแหกในช่วงฤดูฝนแล้วทำเพื่ออะไรไปดู
สิพาพี่น้องมาปลงผีตาแห้งผีไฮ่ผีนาว่าเพิ่นมักอีหยังเด้อเลี้ยงเพื่อว่าหยังพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้วจังสิเฮาก็ปลงลงค่ะพี่น้องปลงบายเพิ่นดูแลเขาในไฮ่ในนาเฮานี่ให้ได้หลายๆเต็มเล้าอึ้ง นั่นไงคะอย่างที่เราฟังกันก็คืออยากให้แบบว่าผีที่เฝ้าทุ่งนาเนี่ยช่วยดูแลการทำนาของเรา
ให้มันได้ผลผลิตดีคือตาแหกก็คือผีไฟ
ยายทอนนะคะคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะ
พาไปไหว้ผีตาแหกหรือผีเฝ้านาก็จะนำกระทงใส่ข้าวคำเล็กๆอะค่ะเอามาถวายในกระทงก็จะมีข้าวหนึ่งคำปลาร้าหนึ่งตอนหนึ่งตอนคือหนึ่งชิ้นใช่ไหม
พริกแดงสดหอมแดงแล้วก็มะเขียมะเขือ

ด้วยนะ มีหมากอะเอาไส้ใส่ลงไปไส้ยาสูบอะ
ค่ะเป็นเป็นเครื่องสูบแล้วกันว่าอย่างนี้แล้วก็สิ่งของที่กล่าวมาเนี่ย
เขาบอกว่าผีตาแหกเนี่ยจะชอบมากแล้วการไหว้ผีตาแหกเนี่ยนะ
แค่เพียงว่าเรากล่าวชื่อของเราแล้วขอให้ผีตาแหกเนี่ย
คุ้มครองไร่นาของเราหน่อยทำให้ไร่นาของเรามีความอุดมสมบูรณ์
หลังจากนั้นสาธุ ทำเหมือนกับการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
คุณก็คือเหมือนอธิษฐานเอาง่าย
พิธีนี้ก็เป็นความเชื่อของเกษตรกรชาวไทยในทางภาคอีสานเขา
จริงเป็นความเชื่อของชาวลาวด้วยนะ

ซึ่งก็จะทำในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี

เอาง่ายช่วงทำนาทำการเพาะปลูกนั่นเองนะคะ
เขาเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีการไหว้ผีตาแหกแบบนี้แล้วเนี่ย
จะช่วยให้ข้าวมีความอุดมสมบูรณ์
มีผลผลิตดีแล้วก็ช่วยให้การทำนาไม่มีอุปสรรคใดทั้งปวงด้วย
เป็นอีกหนึ่งพิธีเล็กน้อยที่อาจจะไม่รู้กันนะคะ